วันหยุดแบบนี้นะคะเชิญคุณผู้ชมมาเมากล้ามเอ้ยไม่ใช่ มาเมา มอยนะคะกับคุณ ไบร์ทนรภัทรคน โอ้ ย ค่ะ
ขออภัยค่ะ คุณไบร์ทนรภัทรคนนี้เลยนะคะ ก็เป็นพระร้ายนะคะจากละครเรื่องใต้ล่านะคะ
ประชันกับต่อธนภพแบบเข้มข้นถึงใจจริงๆค่ะ โดยถึงแม้นะคะละครจะจบไปแล้วนะ จ้า
แต่แฟนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าหนุ่มไบท์เนี่ย
ตีบทแตกกระจุยเลยถึงเป็นพระร้ายแต่ทุกคนก็รักใช่ไหมเธอ

และทุกครั้งที่เข้าฉากกับต่อเนี่ยจะห้ำหั่นกันสุดพลังใช่ไหมพี่แจ๊ค
ชนิดที่ว่าไบร์ทบอกเลยว่ามันจังเลยวะ
เวลาเล่นกับต่อเนี่ยขนลุกเลยคุณผู้ชม ค่ะ
ส่วนเรื่องอ่วนซิกแพคคุณผู้ชมแม้จะไม่ใช่ทางของไบร์ทเลย
ไบท์บอกนะคะเพราะว่าผมก็เป็นคนเขินเป็นคนแนวหน่อยค่ะ
แต่ก็จะมีบ้างในละครค่ะแต่ใบก็ยืนยันนะคะว่า
ขอเป็นตัวของตัวเองนี่คือภาพล่าสุดนะคะก่อนทำสีผมค่ะ ใช่ขอเป็นตัวของตัวเองโดยการไปลงแบบว่าออนเซ็นเบาๆคุณผู้ชมนะคะ ดีต่อใจเวอร์
แล้วก็ตัวจริงของไบร์ทเนี่ยค่ะเป็นคนตรงจริงใจตั้งแต่สมัยเข้าวงการใหม่ค่ะ
คือดิฉันได้เห็นน้องไบท์ตั้งแต่เป็นเด็กนักเรียนเลย
คือเด็กนักเรียนใส่ขาสั้นแล้วก็มาออดิชั่นที่วิกอโศกคุณผู้ชม

แล้วทุกวันนี้นะนางก็พัฒนาตัวเองนะคะจนมาเล่นละครแบบดีมาก
คือเรื่องใต้ล่าคุณที่จบไปคือเขาเล่นเป็นพระร้ายแต่คนชอบพอกับพระเอกเลย

นะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะไปดูตัวตนที่แท้จริงจากน้องไบท์นรพัฒน์กันค่ะ
อุ้ยมันมากครับผมมันผมรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมทำงานมันมันแบบนี้วะตั้งแต่ตอนออดิชั่นแล้ว
ทุกครั้งทุกซีนที่ถ่ายด้วยกันเนี่ย เราไม่ได้ร่วมซีนด้วยกันเยอะมากนะครับ
ฮีรันกับใต้ล่าเนี่ยไบร์ทกับพี่ต่อแต่ว่าทุกครั้งที่ร่วมอะมันแบบมันเขาเรียกว่าอะไร
กระเพื่อมไปทั้งเรื่องมันมันแรงมากมันสนุกมากตัวจริงตัวจริงไบร์ทหรอตัวจริงไบร์ทเป็นคนแบบ
ตรงนะแบบเรียวแบบเป็นคนแบบประดิษฐ์ไม่ค่อยเก่งอะ
คือมันอาจจะดูแปลกไปบ้างในตอนแรกที่เฮ้ยนี่มึงพระเอกเหรอวะนี่แบบเป็นอย่างนี้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแต่
แต่ว่าตอนนี้มันก็โอเคเราก็ถือว่าเป็นยูนิคกันแบบของเราแล้วกันครับ